อาหารแบบลับที่ลับเดี๋ยวผมพาไปเอง
อยู่ที่นครสวรรค์ร้านนี้อยู่ที่ไหนตามไปเลยฮะ
นี่ตามไปตามไปร้านนี้อาจจะดูลึกลับนิดนึง
แต่ถ้าคุณไปถึงแล้วก็คุ้มค่าแน่นอน
ร้านนี้ชื่อว่าร้านครัวอยู่เจริญ
ตั้งอยู่ที่ปากซอยสามหมู่ที่แปดตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ร้านนี้เขามีความหรูหราอยู่ภายใน
ดูดิดูดิเข้าไปข้างในแล้ว
บอกเลยว่าสภาพร้านของเขามันดูแล้วเจริญหูเจริญตา
แล้วเมื่อเข้าไปแล้วคุณจะเจอกับคุณอนุสรศรีนุก
ผันตัวจากช่วงที่เจอวิกฤตโควิดสิบเก้า

แล้วของเขาเนี่ยนะฮะมีแนวคิดที่ว่าอาหารต้องคุณภาพดี
อร่อยและราคาประหยัดครับ
มาที่นี่นะเมนูเด็ดพลาดไม่ได้นี่ตักมาแล้ว
ต้มมะม่วงปลากระพง ต้มมะม่วง แปลกดี
หลายคนงงมะม่วงเอามาใส่ในต้มอย่างนี้ได้เหรอ
แล้วเป็นมะม่วงสุกด้วยไหมคะเหลืองอะ
ได้ผมเคยลองทานแล้วอร่อยด้วย
ส่วนนี้ฮะผัดไปผัดมาไก่ผัดเม็ดมะม่วง
และยังมีปลาหมึกผัดไข่เค็ม
โอ้โหแต่ละอย่างน่ากินน่าทานนี่ซอสไข่เค็มเขาอย่างดีอย่างดี
แล้วทางร้านขายแพงไหมอย่างที่ผมบอกราคาจับต้องได้ไม่แพง
แล้วแต่แต่ละอย่างบอกเลยว่าราคาดีมากรสชาติก็อร่อยด้วย
เพราะฉะนั้นใครอยากไปต้องไปเร็วเลยนะครัว

แหมเวลาเขานี่ก็จะเที่ยงอยู่แล้ว อะเปิดเที่ยงแล้วกันเนาะไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบ เปิดเที่ยงแล้วกัน
แม่อีกนิดเดียวก็จะทุ่มแล้ว ช่วงบ่ายแล้วกันอะเป็นครึ่งวันบ่ายนะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ละโทรไปติดต่อสอบถามจอง